คนรวยเก่งดีจิตใจเป็นกุศล

แล้วหลังจากนั้นนะมีใครตอบคำถามเหล่านี้ได้บ้าง
ใครตอบเราได้บ้าง ไม่มีเล่มไหนเขียนไว้เลย

คือมันก็มีหลายๆประเด็นหลายๆมุมมองนะที่เราเจอมา
อย่างละนิดอย่างละหน่อยมุมละนิดมุมละหน่อยมุมละนิดมุมละหน่อย

สมมติมุมมองของชีวิตอย่างเงี้ยนะ
เราก็จะเห็นว่ามีดาราหลาย ๆ ท่านนะป่วย

ทำงานเจ็ดงานแล้วป่วยทำงานเจ็ดวันแล้วป่วย
เราก็ทำงาน เจ็ด วันเหมือนกัน แต่เราโชคดี
เราไม่เคยป่วยเออเราสายถึงอะนะ
แล้วเราก็มานั่งมองว่าเอ๊ะทำงานเจ็ดวันแล้วป่วยทำงานเจ็ดวันแล้วป่วย
มันใช่เหรอวะมันมันมีความสุขจริง ๆ หรือเปล่าอะไรเงี้ย
เงินที่ได้มามันตอบโจทย์เราจริงๆไหมในความสุขนั้น
ความดังที่ได้มามันตอบโจทย์เราจริงๆหรือเปล่า
คำชื่นชมหรือว่าสุขภาพร่างกายที่ป่วย
มันคุ้มหรือเปล่าวะกับความสุขที่ได้มา
แล้วก็คำตอบที่ได้มาคือมันไม่ใช่ มันไม่ใช่
บางครั้งพ่อแม่เราเนี่ยเขาต้องการให้เราไปอยู่ด้วยบ้างอะไร
หรือเวลาช่วงเวลาที่มีแฟนเราอยากมีเวลาให้แฟนบ้าง

ช่วงนั้นเวลาช่วงนั้นมันไม่มีให้ใครเลยมันมีให้กับงาน
พอมีให้กับงานเสร็จปุ๊บเราก็มานั่งดูว่า
มีให้กับงานแล้วคุณใช้ศักยภาพตัวเองได้เต็มที่หรือเปล่า

เพราะวันนี้ทำงานเหนื่อยเหนื่อยพรุ่งนี้ไปทำงานอีก

คิดงานก็คิดไม่ออก แล้วร่างกายก็ไปแบบเหนื่อยๆ
แต่ทำงานเยอะนะโอ้มันไม่มีเหตุผลเลย
ที่เราทำงาน เจ็ด วันต่ออาทิตย์

ทำงานให้น้อยลงทำงานพอทำงานน้อยลงปุ๊บ
ปรากฏว่าเราไปที่ไหนแล้วก็สดใส

สิ่งไหนที่มันเป็นความสุขเราจะทำ
แล้วใครทีมงานคนไหนที่รู้สึกว่า

มีความสุขในทุกๆวันในการทำงาน

เพราะอย่างน้อยเนี่ยแปดเดือนที่เราทำงานด้วยกัน

เราก็รู้สึกว่า การทำงานเจ็ดวันไม่มีประโยชน์ละ

เกี่ยวกับผู้ที่ประสบความสำเร็จในชีวิตอะไรเงี้ย
บั้นปลายชีวิตเขาก็ต้องจากโลกนี้ไป

หรือยังไม่ทันได้เดินทางในการประสบความสำเร็จในชีวิตเลย

อ้าวเฮ้ยหมายความว่าไงวะ
คนรวยเก่งดีจิตใจมีกุศล

พุทธศาสนาก็ตอบคำถามเหล่านี้เอาไว้
ฉะนั้น เวลาที่เราไปวัดวันเสาร์อาทิตย์เนี่ย

พระพุทธศาสนาเนี่ยสอนอะไร

มันทำให้เราต้องไปตรงนั้น

ก็ใช่เพราะว่าเราได้พิจารณาแล้วว่า

มีแล้วเราพอเพียงแค่ไหน
พอเราหยุดความอยากได้ปุ๊บอะ

มันเป็นการตัดสินใจของผมเอง

เลือกที่จะไม่รับด้วยตัวเอง
ฉะนั้นไอ้สิ่งไอ้หลายๆสิ่งหลายๆอย่างที่มันเกิดขึ้น

เออขอความเมตตาพี่ๆได้เห็นใจผมเถอะ

ฉะนั้นมันไม่มีเหตุการณ์ใดเลย

ใจเราสบายขึ้นเยอะเลย

และร่างกายเราก็สบายมาก

หรือว่าสิ่งที่เราต้องการความคิดจากเราเนี่ย

ล้วนไม่แน่นอน

นี่คือคำตอบของทุกอย่าง
ว่าไม่แน่นอนที่พระพุทธองค์ทรงสอนเนี่ย

ที่ผมหารูรั่วและผมจะขัดแย้งกับพระองค์ได้

เป็นการที่สอนให้เรา

เพราะว่าที่พวกเราทุกข์กันอยู่พวกนี้

เราอยากได้เงินเราก็ต้องเป็นเหนื่อยไปทำอย่างนั้น
เราอยากได้แฟนเราก็ต้องเหนื่อยจีบ

เกิดขึ้นจากความที่เราไม่มีความพอเพียงในตัวของเราเอง
ฉะนั้นมันคือการพัฒนาจิตใจ
มันไม่ได้เกี่ยวกับการพัฒนาร่างกาย

แต่ใจเรายังเป็นคนบ้าๆบอๆเหมือนเดิมอย่างเงี้ย

สิ่งที่พระพุทธเจ้าทรงตรัสไว้